คุณผู้ชมคะไปดูอีกหนึ่งข่าวนะคะ
สำหรับกรณีเรื่องของจักรยานยนต์บอมที่ปัตตานีค่ะ
มีคนร้ายลอบวางระเบิดรถจักรยานยนต์กลางตลาดนัดบ่อทองเลย
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองศพนะคะ
แล้วก็มีรายงานผู้บาดเจ็บอีก ยี่สิบสอง คนค่ะ
ส่วนที่ยาลาเองก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะ
เจ้าหน้าที่ยิงปะทะเดือดกันนานห้าชั่วโมงก่อนจะจับตายแกนนำค่ะ
การยิงประทะกันอย่างดูเดือดนี้มันเกิดขึ้น
ตอนที่เจ้าหน้าที่สนที่กำลังกันเข้าปิดล้อมบ้านเป้าหมาย
อยู่ในหมู่บ้านตันหยงที่ตำบลกาตองอำเภอยะหาจังหวัดยะลาบ่ายเมื่อวานนี้นะคะ
และเจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญผู้นำศาสนามาช่วยเจรจาให้คนร้ายมอบตัวแล้วด้วย

จากนั้นเริ่มมีการยิงปะทะกันเป็นระลอก
ที่คนร้ายจะนำเศษวัสดุมาจุดไฟให้เกิดควันเพื่อกำบังตัวหลบหนี
แต่ว่าไฟเกิดลามไหม้บ้านเสียหายทั้งหลังค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องขอรถดับเพลิงมาช่วยสกัดเพลิง
ต่อมาตำรวจภูทรภาคเก้าก็ได้นำกำลังเข้าเคลียร์พื้นที่
แต่คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงสวนออกมาค่ะ
ทำให้พันธุ์ตำรวจเอกพรมพัฒน์สนิทศรีผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรภาคเก้าได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยหา
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ก็ระดมยิงกดดันกันอย่างต่อเนื่อง
ยาวไปจนถึงหกโมงเย็นนะคะเสียงปืนถึงจะสงบลง
รวมระยะเวลาปฏิบัติการครั้งนี้กว่าห้าชั่วโมงค่ะ
พอเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบศพของนายอับดุลเลาะลาเต๊ะวัยสามสิบห้าปี
แล้วก็มีหมายจับคดีความมั่นคงไม่ต่ำกว่าสี่คดีด้วย
ส่วนคนร้ายที่เหลือหลบหนีไปได้
ส่วนที่อำเภอหนองจิกนะคะที่ปัตตานีค่ะ
เมื่อวานนี้ช่วงเย็นมีคนร้ายลอบวางระเบิดกลางตลาดนัดบ่อทอง
เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บ ยี่สิบสอง คน

ถูกนำส่งโรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหาร

คือเด็กชายไอดิลฟิตลียะโกะวัยสิบสี่ปี
และนางซาริปะเยาะแซวัยสามสิบห้าปีค่ะ
ซึ่งที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนและซากรถจักรยานยนต์
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดบริเวณตลาดนัด
ทำทีเหมือนกับว่ามาซื้อของค่ะ
จากนั้นเดินหนีไปแล้วก็กดชนวนระเบิดแสวงเครื่อง
หนักราวสิบกิโลกรัมที่ซุกซ่อนเอาไว้ในรถจักรยานยนต์

เมืองต้นเชื่อว่าเป็นฝีมือของแนวร่วมกลุ่มเดิมนั่นแหละค่ะ
ซึ่งชุดสืบสวนจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อตรวจพิสูจน์ว่าเชื่อมโยงกับกลุ่มใด
คาดว่าน่าจะรู้ผล สองถึงสาม วันนี้ล่ะค่ะ